ด้านหลังนี้เป็นข่าวที่เราตามต่อเนื่อง
ถ้านับจากตอนที่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้

อดีตทหารคลั่งยารัวยิงปืนสนั่นบ้านที่ระยองเนี่ยค่ะ
ก็คิดดูสิตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจน
เจ็ดโมงเช้าวันนี้หลายคนเปิดทีวีมาเช้านี้
ขอดูข่าวนี้ก่อนจับได้ยัง
คุมตัวได้ยังใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไล่เรียงนะ

เดี๋ยวไปไล่เรียงดูตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนที่พ่อและแม่ของทางอดีตทหารคนนี้
พยายามจะเกลี้ยกล่อมลูกลองฟังช่วงนี้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะที่ตะโกนไงได้ยินไหมบาส
นี่แหละตำรวจนะนะพาพ่อแม่ของฝั่งผู้ก่อเหตุ
คือในพงศ์หรือว่าในบาสอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นอดีตทหารเป็นครูสอนยิงปืน
พยายามให้พ่อกับแม่มาเกลี้ยกล่อม
เพื่อที่จะให้ลูกออกมามอบตัวนะคะ
เพราะว่าลูกชายก็คือในบาสเนี่ย
เกิดอาการคุ้มคลั่งปั้งปั้งปั้ง
ยิงออกมาสามนัดสนั่นบ้านเลยค่ะ

แต่พ่อแม่ไปเกลี้ยกล่อมลูกก็ไม่เป็นผล

ยังมีเสียงปืนยิงสวนออกมาอีกสองนัดด้วย
ทีนี้การพยายามจะเจรจาก็ต้องยุติลง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังนึง
ในตลาดเก่าระยองที่อำเภอเมืองระยอง

อันนี้เป็นภาพมุมสูงที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุ

ถามว่าไอ้ที่ยิงปืนออกมาเนี่ย

เคยเพราะว่าก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านบอกว่า

บาสยิงปืนในบ้านมาหลายครั้งแล้ว

ใช่ วันหนึ่งยิงมาปั้งหนึ่งบ้าง
บางวันก็ปั้งปั้งสองนัดบ้าง

ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คาดว่าตัวในบาสเนี่ยเขาไม่พอใจเพื่อนบ้าน

มาสิบจำลองภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบให้มาพูดคุยหน่อย

บัตรวางปืนออกมาคุยกันนะบัตร

เพราะว่าบาสยิงปืนมาอีกสองนัดค่ะ

หลังจากนั้นผ่านไปนะตำรวจก็บอกว่า
พ่อแม่พ่อแม่มาช่วยคุยหน่อยได้ไหม
บาสก็ยังไม่ฟังค่ะก็ยิงปืนมาอีกสองนัด
จนกระสุนปืนไปเจาะหน้าต่างบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย

บ้านเขาเนี่ยหน้าต่างบ้านเขาแตกอะค่ะ
พอสิ้นเสียงปืนเท่านั้นแหละบาสตะโกนออกมา
อย่ากดดันกูอย่ากดดันกูแล้วเสียงก็เงียบไปค่ะอาอุ๊ย

โดนยิงใส่นี่หนีวุ่นเลยใช่ไหม
พ่อแม่มาเกลี้ยกล่อมแล้วก็ยังไม่ฟังอีก

แต่บาทบอกขอหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะมอบตัว
จากสิบเอ็ดโมงครับบาสบอกเท่าไหร่นะขอชั่วโมงหนึ่ง
ข้ามมาบ่ายสองโมงบ่ายสองครึ่ง
บาสโทรกลับมาหาเพื่อนบอกเครียดว่

จนถึงตอนนี้ที่ตำรวจปิดล้อม
ตอนนั้นนะก็หลายชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ามาถึงหกโมงเย็น
บาสก็ยังอยู่ในบ้านนะจนถึงเย็นเมื่อ วานนะ อ้อ
ใช่ค่ะทีนี้พอมันผ่านมา

บาสน่ะเขาคืออย่างที่บอกค่ะ
พอบาสเขาก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าตั้งแต่เจ็ดโมงใช่ไหม

ทีนี้ทางโฆษกตำรวจภูทรจังหวัดระยองค่ะ
คือพันธุ์ตำรวจโทยิงเกวดีวงรวยดี

คืออย่างนี้น้ำแข็งคือชาวบ้านเขาสงสัยว่า
ทำไมไม่ทำให้มันจบเร็วหน่อย
เพราะว่าก็มีทั้งคนไม่สบายใจ

แต่ไม่สามารถกำหนดได้ไงว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อหรือเปล่า
และไอ้ประเด็นที่พี่เบิร์ตถามว่าทำไมไม่มีการบุกชาร์จ
มีการใช้ความรุนแรงล่ะทำไมไม่บุกเข้าไปจับกลุ่มเลย
อันนี้นะเป็นยุทธวิธีของตำรวจ
คือเขาไม่ได้ต้องการให้เกิดความสูญเสีย
เขาก็เลยบอกว่าก็เลยใช้วิธีการที่ไม่กดดัน
แต่เขาก็มีการประสานนะทางการไฟฟ้าให้มาตัดไฟในบ้านของบาส
เพราะว่าไม่คือเขาเรียกว่ามีการประสานให้มาตัดไฟ
แต่เนื่องจากไม่ต้องการให้เกิดความกดดันก็เลยต่อไฟต่อไฟเหมือนเดิมเลย
คือถ้าไปตัดไฟนานเดี๋ยวเครียดขึ้นมาอีกกดดันขึ้นมาอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้พอไม่มีการบุกจู่โจมด้วยมีไฟอยู่เหมือนเดิม
ก็ปล่อยให้ผู้ก่อเหตุค่อยคิดค่อยวิเคราะห์
แล้วอาจจะคิดได้เองอันนี้ที่เขาบอกนะ
แต่ทีนี้มูลเหตุในการก่อเหตุแบบนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นความเครียดที่ตกงาน
ส่วนเรื่องสารเสพติดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบอยู่
ชาวบ้านเขาก็ไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปอยู่ในบ้านหรอกค่ะ
เพราะเขาก็กลัวก็รอดูสถานการณ์อยู่นะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็ยังตึงกำลังอยู่หลายสิบนายเลยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีก็ยังไม่สามารถที่จะคุมตัวในบาสได้
เดี๋ยวรอรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะคะ

ใช่ จำได้ไหมเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย มันให้ทั้งบทเรียน
ให้ทั้งวิธีคิดกับตำรวจในการที่จะเข้าปฏิบัติการมาแล้วหลายครั้ง
อย่างที่สายใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
อันนั้นก็เป็นจ่าคลั่งแล้วท้ายที่สุดเนี่ยคือก็จบลงด้วยการวิสามัน